คุณอาร์ตพระสุทธิ์นะคะที่ถือเลิกงามยามดี

เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดโพทองค่ะ
โดยพระอาร์ตนะคะได้รับฉายาทางธรรมว่า
จารุธรรมโมค่ะแปลว่าผู้มีธรรมดุดทองคำ
โดยมีเพื่อนคนในวงการบันเทิง
แล้วก็ผู้จัดละครมาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย
โดยบันเทิงไทยรัฐค่ะได้สอบถามคนใกล้ชิดพระอาร์ตนะคะ
เผยว่าเป็นความตั้งใจของพระอาร์ต
ตั้งแต่ก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ที่จะบวชนะแต่ติดเรื่องเคอร์ฟิลล์นั่นเอง
เลื่อนมาจนตอนนี้ค่ะทุกอย่างเริ่มคลี่คลายแล้วก็คลายล็อกลงนะคะ
ตัดสินใจบวชค่ะไม่ได้บอกใคร
เพราะว่ากลัวคนจะมาแออัดกันเยอะนะคะ
ซึ่งการบวชครั้งนี้ค่ะเพื่อทดแทนคุณบุพการี
ซึ่งจะศึกษาทางธรรมเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มค่ะ
แล้วก็พิธีบวชนะคะก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย

แต่สิ่งหนึ่งที่เหล่าชาวเน็ตอยากรู้นะคะ
ว่าสาวคนไหนกันเนาะจะถือหมอนให้กับพระอาร์ตค่ะ

เพราะว่าไม่มีแฟนค่ะนี่เลยคนนี้เลยพี่ไก่วรายุทธ์
ฉันนั่นแหละขออาสาถือให้แทนนะฮะ
พร้อมกับบอกว่าฉันคนเดียวเท่านั้นจ้ะที่จะถือให้ได้
ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ปลุกปั้นคุณอาร์ตเข้าวงการบันเทิงนั่นเองนะคะ
อนุโมทนาบุญกับพระใหม่ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ